ก็ปลงแล้วแต่คือไอ้ที่มันติดใจอยู่ว่าตกลงแล้วเป็นเป็นเรื่องของคนซื้อล้วนเลยเหรอที่ต้องรับ
ต้องรับภาระทั้งหมดที่ผ่านมาทั้งที่เอกสารมันเป็นเอกสารทางการ
นิมนต์หลวงพ่อเลยค่ะ ต้องขอย้อนเรื่องละครห้าตัว
อาตมาต้องพูดประจำบางคนว่าแหมไม่เบื่อมั้งเลย หนึ่งทนายแต่งเรื่อง
ให้ศาลนนท์พิจารณาศาลนนท์พิจารณาแล้วสั่งกรมที่ดินออกโฉนด
กรมที่ดินออกโฉนดมอบให้นางวันธนา นางวันธนานำมาเสนอขายวัด
แล้วก็เรื่องมันก็มาถามว่าแล้วคนแต่งเรื่องไม่ผิดเลยเหรอ
คนสั่งให้ออกโฉนดไม่ผิดเลยเหรอคนปั๊มโฉนดออกมาไม่ผิดเลยเหรอ
คนนำโฉนดมาขายไม่ผิดเลยเหรอผิดคนเดียว มันมีตรงนี้ขำดี
ไอ้ศาลที่คำขอไปที่ศาลก็ตัดสินใจคำว่า
ผู้รับโอนไม่มีสิทธิ์ตีเท่ากับผู้โอน แต่อาตมาอยากย้อนถามว่า
แล้วคนทำหน้าที่โอนไม่มีอะไรผิดด้วยเหรอถ้าคุณไม่รู้แล้วคุณไปชี้ทำไม
อันนี้ เอ่อก็จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้คำตอบใช่ไหมคะ
ยังไม่มีใครตอบ เอามาดิขออภัย
ค่ะ ก็จริงรายการเราก็พยายามจะเข้าหาเหมือนกัน
เข้าไม่ถึงเหมือนกันค่ะหลวงพ่อ จริงจริงไม่ค่อยอยากรบกวนหลวงพ่อค่ะ
เห็นหลวงพ่อพูดหลายรอบแล้วเหมือนกันเราก็พยายาม ไม่ถือไม่ถือว่ากวนหรอก
เพราะอาตมาก็อยากจะฟังฝ่ายนู้นบ้างว่าจะพูดว่ายังไง
เข้าไม่ถึงเหมือนกันค่ะเข้าไม่ถึงตัวเออแต่ว่าถ้าถ้าถ้าสมมุติว่านะคะ
อีกฝากหนึ่งนะคะเจ้าของที่ดินที่ที่บอกว่าเป็นของเขาแล้วต้องเป็นของเขาเนี่ยนะคะ
อยากจะชี้แจงผ่านรายการเราเผื่อเราเป็นตัวเลือกให้ก็ติดต่อได้นะคะ
เราก็พยายามจะเข้าเข้าไม่ถึงเหมือนกันค่ะหลวงพ่อ
ตอนนี้เท่ากับว่าก็คือในส่วนของหลวงพ่อคือก็ไม่มีอะไรไล่เศษที่ว่านี้อยากได้ก็เอาไป
เพียงแต่ว่าเราก็ตั้งคำถามในฐานะของคนที่รู้สึกว่าตัวเองเสียหายว่าเอาแล้ว
ยังไงที่ผ่านมาคือกลายเป็นเราคนเดียวเลยเหรอทั้งหมดนี้ที่ผ่านมาคือเราคนเดียวเลยเหรอ
ตอนนี้ที่ต้องรับภาระทั้งหมดใช่ไหมคะแค่นี้เลยที่อยากทราบ ใช่
ผมว่าตอนนี้นะอาตมาดีใจที่สุดอยู่เรื่องหนึ่ง
เช้าไปบิณฑบาตอีผู้หญิงอิสลามคนหนึ่งบอกหลวงพ่อสู้ๆนะ
มันไม่เป็นธรรมนะอะไรอย่าง เงี้ย แล้วก็มีคนโทรมาให้กำลังใจ อ่า
แล้วยังถวายปัจจัยช่วยอีกเจ็ดพันรายหนึ่งสามสิบแปดสายเมื่อวาน
โทรมาเรียกว่าทั้งวัน ให้ กำลังใจอาตมาแพ้คดีค่ะ ค่ะ
แต่ชนะใจสังคมแน่นอน อืมคือที่ไร่กว่า
มันมันก็ตั้งคำถามได้หลายเรื่องในแง่ของวิธีปฏิบัตินะคะ
อาจารย์ปรเมฆครับหลวงพ่อค่ะ
ขอสลับมาอาจารย์ปรเมฆนิดเดียวนะคะ ค่ะ ได้เลย
อาจารย์ปรเมฆค่ะอย่างที่พระอาจารย์พยอมท่านตั้งคำถาม
คือจริงคนที่ไม่รู้กฎหมายก็อาจจะตั้งคำถามแบบนี้ได้
สมมุติดิฉันก็แล้วกันคือทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
มันเป็นมันมีอยู่ข้อหนึ่งของเรื่องก็คือกรณีของคุณวันทนา
อืมจากเดิมที่ได้เอกสารราชการซึ่งเป็นเอกสารจริงถูกต้องครับ
แล้วก็นำมาขายต่อให้มูลนิธิ ซึ่งก็เสร็จแล้วถูกต้องจบครับ ครับ
เรียนใช้คำนี้ได้ทั้งหมดนะคะถูกถูกขั้นตอนมาทั้งหมด
เพียงแต่ว่าพอทายาทของเจ้าของเดิมสุดเนี่ยเขามาฟ้องร้องเอาเนี่ย
คือข้อนี้มันเปลี่ยนไปมันไม่ได้เชื่อมมาตรงเหมือนเดิม
คือตัวคุณวันทนาก็คือแหมจริงไม่อยากจะโทษตัวเธอเท่าไหร่นะคะ
เพราะว่าตามข่าวมันก็มีหลายเรื่องที่เป็นปัจจัยที่ทำให้เธอต้องเปลี่ยนใจนะคะ
อ่าคือก็เลยกลายเป็นว่าทั้งหลายทั้งปวงที่ผ่านมาจบ ไม่เป็นไรเอาใหม่
เอาอันนี้เอาล่าสุดอย่างเงี้เหรอคะ คืออย่างงี้คือเดิมเนี่ย
คุณวัฒนาเขาครอบครองจริงถ้าความเห็นผมนะ
แล้วเขายื่นแล้วสารก็ตัดสินถูกแล้ว
ว่าให้ออกโฉนดเฉพาะส่วนนี้มันเป็นแปลงใหญ่และส่วนนี้ออกมาของให้คุณวันธนา
เขาไม่ได้เอาทั้งแปลงนะวันทนานะ
เอาแค่แปลงเล็กนะ อ่าเสร็จแล้วก็เอามาขายให้มูลนิธิ ค่ะ
ก็ถูกต้องการออกโฉนดถูกต้องแต่วันดีคืนนี้เนี่ยคุณวันทนา ไปบอกว่า
ไปเปลี่ยนตัวเองว่าไม่ได้ครอบครองโดยการอยากเป็นเจ้าของ
แต่ครอบครองเพราะเช่าคำถามว่าเช่าใครเธออยู่ตรงนี้มาสิบแปดปี
หลังจากเจ้าของที่ดินเสียชีวิต อ่า แต่พอเธอยอมเซ็นให้เขาไปแล้วเนี่ย
มันกลายเป็นผูกมัดตัวเอง ไปกลับคำในให้การตัวเอง
สารก็ต้องเพิกถอนศาลก็ไม่ผิดผมบอกตรงเรียนท่านพระพยอมว่า
ไม่ผิดหรอกก็ผิดตรงที่นางวันธนาไปกลับใจ
แล้วนางวันธนาไปกลับใจทำไมอันนี้คือประเด็นอันที่หนึ่งนะครับ
แล้วทำไมญาติของเจ้าของเนี่ยกว่าจะมาเรื่องนี้ขึ้นมาอีกสองปีเจ็ดเดือน
เจ้าของถ้าเป็นเจ้าของที่รู้เรื่องตั้งแต่ต้นมันควรร้องตั้งแต่ต้นใช่ไหม
นี่พระพยอมพูดถึงทำไมไม่เข้ามาคัดค้านตั้งแต่วันนั้น
ก็สอบถามไปสอบถามมาข้อเท็จจริงได้ความว่า เจ้าของเดิมก็ไม่รู้
ไม่รู้ว่าแม่แม่ยายตัวเองแม่หรือยายมีที่ดินตรงนี้อยู่ไม่รู้
เพียงแต่ว่าตอนที่วันทนาเขาอยู่ที่แปลงนี้ในสิบแปดปีเนี่ย
มันมีคนมาอยู่ในนี้ด้วย มีคนมาอยู่แล้ววันธนาเนี่ยเป็นคนเก็บดูแล
และตอนจะย้ายออกเพื่อขายให้วัดเนี่ย ไม่ให้ค่าชดเชยเขา
ไอ้คนพวกนี้ก็โกรธวันธนาก็ไปสืบที่วันธนาได้ที่ดินแปลงนี้มายังไง
ก็ไปรู้มาว่าจริงๆไม่ใช่ของวันธนาแต่วันธนาไปปรปักมา
ก็สืบจนรู้ว่าของใครก็เอาไปบอกทายาทเขา ค่ะ
ซึ่งทายาทเขาก็คนระแวกนั้นแหละไม่ได้ไกลกันเท่าไหร่
พอบอกปั๊บเขาก็เอาสิที่มันเยอะอืม
เดี๋ยวคือที่ ที่มันอาจจะไม่เยอะเฉพาะที่เราบอกไร่กว่า แล้วก็ มาบอก
แต่ว่ามูลค่ามันสูงใช่ไหมคะอาจารย์แต่ว่าทีนี้ที่อาจารย์
อาจารย์พยอมบอกนะคะอาจารย์ประเมฆก็คือว่า แต่คือมันจบไปแล้ว
คือทุกอย่างมันถูกหมดเลยทุกอย่างคือที่เราเล่ามาคือยังไม่มีอะไรผิดเลยนะคะ
ถูกคือทุกอย่างถูกหมดมันเปลี่ยนแค่ตัวคุณวันทนาที่
เป็น คนครอบ ครอง จะเรียกไม่ใช่จะบอกว่าคุณวันธนาเปลี่ยนแต่ว่าไม่มีปัจจัยที่คุณวันธนา
ต้องเปลี่ยนไงคะเพราะว่าถ้าตามข่าวนะ อ่า ไม่ไม่มีใครรู้ไงตอน ที่คุณวันธนาไปเปลี่ยนเสร็จแล้ว
ไม่มีใครรู้มารู้ว่าหลังจากเสร็จคุณวันทนาก็ถูกดำเนินคดี อ่าอ่า
แต่ทีนี้ประเด็นก็คือว่าตอนเอาตอนข้อของคุณวันทนาก่อนนะคะ
ถ้าคุณวันทนาเปลี่ยนจากเดิมที่ตัวเองได้ชนะครอบครองปรปักมาเป็นเจ้าของที่ดินมีโฉนด
แล้วก็ขายต่อให้มูลนิธิเสร็จแล้วเนี่ยครับแล้วคุณวันทนามาบอกอ๋อเปล่าเช่า
อย่างนี้มันคือในทางกฎหมายอะมันยังไงก็ต้องเชื่อตัวคุณวันทนาถูกไหมคะ

คือไม่ต้องสนใจว่าทำไมคุณวันทนาถึงเปลี่ยนใจนะทำไมถึงเปลี่ยนคำพูด
นิธิร้องขอเข้าไปเป็นผู้ร้องร่วมในคดีนั้น
มันสารไม่อนุญาตให้เข้า เพราะ เป็นเรื่องของเจ้าของที่ดินกับทายาทเพราะอะไรถึงไม่ให้คะ
ค่ะ อ่าเจ้าของที่ดินมูลนิธิเนี่ยอาจจะไม่เกี่ยวโดยตรงศาลก็สั่งถูกนั่นแหละ
ค่ะ ไม่อนุญาตแต่ว่าผมก็ติดใจนี้ทำไมมูลนิธิไม่อุทธรณ์ฎีกา
เผื่อสารเขาจะให้ อ่าอันนี้ที่เราพูดถึงคือเนี่ยคือแค่ชั้นต้นเหรออาจารย์
ชั้นต้นตั้งแต่ปีสี่กับปีห้าหนึ่ง อ่า แสดงว่าก็มีอีกสิมีอีก ได้ มี
คือถ้าเราถ้าเราเข้าไปแล้วเราได้มีโอกาสซักค้านนางวันธนา
เราอาจจะรู้ก็ได้ว่านางวันธนาทำไมถึงมากลับคำให้การ
งั้นขอมาที่พระอาจารย์พยอมค่ะหลวงพ่อค่ะ อืมค่ะ ก็ตอนนี้เมื่อกี้ได้ยินคำว่า
เมื่อนางวันธนาเซ็นไปนี้แล้วเท่ากับพันคอตัวเอง
แต่มาถ้าพันคอตัวเองอย่างเดียวไม่ว่า พันมาถึงวัดด้วย พลอยเสียไปด้วย
เข้าใจค่ะหลวงพ่อเอ๊ะหลวงพ่อคะคือหลวงพ่อเนี่ยเคยมาให้สัมภาษณ์นั่งกับทางทนายความเนี่ยนะคะ
แล้วก็บอกไว้บอกว่าทางวัดเนี่ยจริงคือขอที่จะเข้าไปร่วมในการพิสูจน์สิทธิ์ด้วยใช่ไหมคะ
แต่ว่าไม่ได้เข้าเพราะว่าสารท่านไม่อนุญาตถูกไหมคะ ค่ะ ถูกกันออกหมด
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคือสารท่านให้เหตุผลกับทางมูลนิธิกับหลวงพ่อว่าอะไรคะ
อ้างว่ามันเลยเวลามาบ้าง อ่านอย่างที่อาจารย์ประเมศว่า อ้าว
ว่าเราไม่คือเราไม่ได้ไม่ใช่คู่ ที่จะ เข้าไปใช่ไหมคะอะ ไม่ ไม่ โดยตรงครับ ใช่
อ่าแต่ทีนี้ ในในอีกมุมหนึ่งที่หลวงพ่อตั้งคำถามค่ะ
คือหลวงพ่อก็อยากเรียนว่าคนอื่นเขาสงสัยเหมือนหลวงพ่อพยอมว่าเอ้า
สรุปทั้งหลายทั้งปวงมันเปลี่ยนตรงไหนก็แล้วแต่แต่สุดท้ายจ่ายไปสิบล้านนี่ก็
ก็ก็ต้องยอมเขาไปอย่างเงี้ยเหรอคะ ไม่ยอมวันนี้มาไม่ยอมไง อ่า
จะมาบอกให้ว่าที่ไม่ยอมมันจะยังไงใช่ไหม ที่เข้ามาต้องเอาสิบล้านคืนหลวงพ่อก็ไป
อ่า หลวงพ่อค่ะคือตอนนี้ นะคะ ค่ะ เนี่ย โฉนดโฉนดอยู่เนี่ย
โฉนดจริงๆใบจริงอยู่เนี่ย สัญญาซื้อขายอยู่เนี่ย ค่ะ อืม
แล้วจะถือโฉนดไว้ไม่มีค่าเลยเหรอ ให้ค่ากระดาษสักหน่อยนะ ก็ สิบล้าน
หลวงพ่อคือตอนนี้เนี่ยเอ่อที่เป็นไปได้มากที่สุดหรือคิดว่าน่าจะสมน้ำสมเนื้อกับ
กับความเสียหายที่เกิดขึ้นกับทางทางวัดในนามมูลนิธิเนี่ยนะคะ
คือหลวงพ่อต้องการจำนวนเงินที่ซื้อไปตั้งแต่ตอนแรกกลับมาใช่ไหมคะหรือว่าเอายังไงคะ
คือที่จริงเนี่ย อาตมาเนี่ยนะ ไหนจะได้มาตั้งหลายเที่ยวแล้ว ท่านน่ะไม่เอาแล้ว
ตรงพระเวียงเสนอจะจัดการให้ ครั้งสองอาจารย์พีรศักดิ์หินเมืองเก่า
ที่เป็นอธิบดีกรมที่ดินได้สองเดือนแล้วถูกย้ายไปเป็นผู้ว่านครศรีธรรมราช
บางคนไม่พอใจ หาว่ารีดไถก็ไปฟ้องรัฐมนตรีรัฐมนตรี
เลยย้ายเลย ตอนตอนนี้ดีที่สุดสำหรับทางทางวัดเนี่ย
คือต้องการ ต้องการยังไงคะ คือวัดเนี่ยไม่ต้องการที่ดิน
เพราะอาตมาซื้อที่ดินให้คนยากคนจนตอนนี้ได้ทั้งหมด สามพันเก้าร้อย
ไร่ ซื้อทั้งหมดสองร้อยเจ้ามีปัญหาอยู่เจ้าเดียวค่ะ ค่ะ
มีปัญหาอยู่เจ้าเดียว แล้วที่จริงเป้าหมายก็คือว่า
จะทำตรงนั้นให้เป็น ศูนย์การรวมไอ้พวก center ของ
ผลไม้ภาคเกษตรที่เราทำให้กับประชาชนเนี่ยให้ไป ขายตรงนั้น ค่ะ
และชาวบ้านละแวกเนี้ยถ้ามีผลไม้ไม่ต้องเสียค่าโลจิสติก
เอาไปตั้งขายกันตรงนั้นพืชผัก มันก็จะได้ประโยชน์แก่ประชาชนคนยากคนจน
ค่ะ ในประเทศไทย การถือสิทธิ์ครอบครองที่ดินมันเหลื่อมล้ำกันเยอะ
คน ที่มีเป็นแสนไร่ก็มีไปคนที่ไม่มีก็อดไป ค่ะ
เพราะฉะนั้นจริงคือที่ดินอะไม่เอาได้ไม่เป็นไร เนี่ยมันเป็น
อ่าแต่ว่าอย่างน้อย ขอความเป็นธรรมกลับมาหน่อย ขอความเป็นธรรมกลับมาบ้าง
เอาแบบเป็นรูปธรรมคืออย่างน้อยเงินที่จ่ายเงินซื้อไปควรได้คืนใช่ไหมคะ
เอางี้โควิดมาเนี่ยเขายังได้คนละห้าพัน
หน่วยงานราชการเนี่ย สิบล้าน จะไม่เยียวยาสักบาทเชียวเหรอ เอ๊ะหลวงหลวงพ่อพยอมเอ่อ
หลวงพ่อคิดว่าถ้าหลวงพ่อจะเจรจา
คือคงไม่ใช่กับคนที่เป็นความกันใช่ไหมคะ
คงจะกับกรมที่ดินดิฉันเข้าใจถูกไหมคะ
ก็ขอบอกกรมที่ดินว่าชุดนี้นะเราอย่าโกรธกันนะ
ชุดดีมาใหม่ดีแล้ว ชุดเก่าไม่รู้ละเขาคงย้ายไปไหนแต่ไหนปลดเกษียณกันไปแล้ว
อาตมาเคยมีกรณีพิพาทครั้งหนึ่ง เจ้าหน้าที่ที่ดินเนี่ยเรียกเก็บค่านู่นค่านี่
เรียกว่ากินใต้โต๊ะ อาตมาก็ไปฟ้องสมัยนั้น จำชื่อที่อธิบดีไม่ได้
แต่ว่าท่านก็เรียกมาเลย มาเจรจาพูดสั่งสอนกันที่วัด
อาตมาบอกไม่เอาเรื่อง ขอให้มาวังฟังเทศสามวันพระ มาได้วันพระเดียว
อธิบดี ที่ดินคนนู้น เออโอ้เดี๋ยวพ่อ แหมดิฉันหาเบอร์ท่านไม่ทันเลย
อย่างนี้ค่ะคือนะตอนนี้ถ้าเป็นรูปธรรมเนี่ย
อย่างน้อยควรจะมี อะไรที่เป็นลักษณะของการเยียวยา
อาจจะไม่ต้องเป็นเงินที่เท่ากับจำนวนที่ซื้อไปแต่อย่างน้อยต้องมีการแสดงความรับผิดชอบ
หรือเหมือนกับเยียวยาความเดือดร้อนใช่ไหมคะ ค่าดำเนินเรื่องคดีเสียทนายเสียเบี้ยเลี้ยงกินอยู่ใช้จ่ายอาตมาเสียไปไม่ต่ำกว่าสามสี่แสนนะ นอกจากซื้อที่ดินแล้วพวกผู้รู้ทั้งหลายก็มาแนะนำอาตมาเสียดายเจอไม้งามเมื่อยามฝันบินอืม ค่ะ
อาจารย์ปรเมศกับอาจารย์สมบัติมาช้าไปหน่อย หลวงพ่อคำถามสุดท้ายคือถ้าถ้าตอนนี้นะคะเอาแบบรูปธรรมเนี่ย
คือดีที่สุดคือควรจะมีอะไรเยียวยา
ให้กับทางมูลนิธิก็คือทางวัดนั่นแหละโดยที่หน่วยงานนั้นก็คือกรมที่ดินถูกไหมคะ
เพราะอาจารย์พีรศักดิ์หินเมืองเก่าทำแล้วแต่เราได้รับโทษ
ทำบุญได้โทษโปรดสัตว์ได้บาปมาแล้วแล้วใครจะกล้าทำอีกอะ
อ่าแล้วก็จริงแล้วถ้ามีการเยียวยาอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นเงินจำนวนที่ซื้อที่ดิน
น่ะร้องได้ไงเป็นพระเสียศักดิ์ศรีลูกผู้ชายชาติพระ
เข้าใจค่ะยังไงรบกวนรบกวนหลวงพ่อเท่านี้นะคะ
ลูกผู้ชายชาติพระ